หลายคนเดินทางกลับบ้านเกิดเพราะว่าไม่มีงานทำ
แต่ช่วงพอกลับบ้านเกิดแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องไปกักตัวก่อน
ช่วงเวลากักตัวนี่แหละบรรดายญาติญาติเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าใช้เวลาหลายวันค่ะกลัวจะกินไม่อิ่ม
กลัวจะไม่ได้กินสิ่งที่ชอบเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
อุ้มไก่เป็นเลยบอกไปหาเพื่อนที่ศูนย์กักตัวโควิด
เพราะได้รับคำสั่งทางโทรศัพท์มือถือจากเพื่อน
เพื่อนบอกว่าอยากกินไก่ต้มแบบบ้าน

คือให้หิ้วมาเลยเดี๋ยวจะทำเองอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะไปดูภาพ
ค่ะ ก็เล่าเล่ามาเองเล่ามาเอง

ใส่กลัวเพื่อนไม่ได้กินอะไรสดนี่นะคะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่ง
เขาโพสต์คลิปนี้ลงในติ๊กต๊อกนะคะ
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
ชาวลำปลายมาตรบุรีรำอุ้มไก่ตัวเป็น
เอาเครื่องปรุงไปด้วยบอกจะเอาไปให้เพื่อนต้มเอง
หลังจากที่เพื่อนกลับมาจากกรุงเทพค่ะ

ดูไปแล้วเก้าล้านวิวอะค่ะหลังจากที่โพสต์ได้สองวัน

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับหนุ่มที่หิ้วไก่ไปให้เพื่อน
เขาชื่อว่าคุณบัญชามาลาดวง
บอกว่าเพื่อนรักกักตัวสามวันเขากักมาสามวันแล้ว
แล้วก็คุยกันบอกว่าอยากกินไก่ต้มเองแบบบ้าน
บอกให้เอาไก่มาเลยแล้วเพื่อนยังบอกด้วยนะ
ไม่เป็นไรเอามานั่นแหละเดี๋ยวจะฆ่าเองเดี๋ยวต้มเอง
ตัวเองก็เลยได้รับคำสั่งแบบนั้นไปหาซื้อไก่มาหนึ่งตัว ค่ะ
บาทพร้อมเครื่องปรุงครบชุดเอาไปส่งให้เพื่อน
พอถึงศูนย์กักตัวเจ้าหน้าที่หัวเราะเลยค่ะ
เอามาให้ได้ยังไงที่นี่ประกอบอาหารไม่ได้

ต้องเอาไปปรุงก่อนเอาไปทำมาก่อนใส่ถุงมาให้เพื่อน
ตัวเขาบอกว่าก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
อันนี้เป็นความคิดของเขานะคะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
นะก็ไม่ได้แปลกใจอย่างครับก็นึกว่าแต่มันเห็ดกินอยู่หันได้นะก็เลยซื้อไปก็เลยเอาไปเลย ทางอสมเขาบอกว่าไงบ้างครับ เขาก็ บอกว่ามันเห็ดอยู่นี่บ่ได้กลับมาเอามาต้มอยู่
นางน้อยสรุปรำอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นอสมที่จุดนี้นะคะ

ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเอ็นดูในความรู้เท่าไม่ถึงการของหนุ่มรายนี้
ก็ได้ชี้แจงกฎระเบียบให้เขารับทราบไปนะคะ
ที่ศูนย์กักตัวมีอาหารกินฟรีสามมื้อ
ไม่จำเป็นจะต้องประกอบอาหารกินเอง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาอาหารมาให้เพื่อนแบบนี้นะคะ
ถ้าอยากเอามาให้เพื่อนต้มมาให้เสร็จเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวฝากไว้ให้เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวเอาเข้าไปให้เองนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าค่ายนะแหมจะมาต้มไก่กินกันในที่กักตัว